ส่วนวอเล็กบอลนะครับมีการจัดกิจกรรม
ก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ซึ่งก็มีนายสมพรใช้บางอย่างนะคะนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็นำคณะมีทั้งผู้บริหารเจ้าหน้าที่และนักกีฬา
ทั้งในร่มและชายหาดเปิดคลินิกสอนวอเล็กบอลให้กับเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็มีเด็กมาร่วมถึง หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะที่จังหวัดปัตตานีนะคะสนามกีฬากลางค่ะ
วัตถุประสงค์ของงานนี้นะคะก็คือต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก

ซึ่งส่วนใหญ่มีพื้นฐานการเล่นกีฬาที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าขาดโอกาส
หวังจะสร้างพื้นฐานการเล่นกีฬาให้กับเยาวชนเพื่อก้าวสู่การเป็นนักกีฬาระดับชาติต่อไปค่ะ
ซึ่งก็มีบุ๋มบิ๋มชัชชุออมโมกศรีนะคะนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยไปร่วมงาน
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
และบรรยากาศที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ซึ่งก่อนหน้านี้ปัตตานีก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่มีข่าวสะเทือนขวัญเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
จากเหตุการณ์ไม่สงบโดยฝีมือของขบวนก่อการร้ายค่ะ
จังหวัดเนี่ยซึ่งมีบุคลากรมีนักกีฬามีเด็กเยาวชนที่เยอะนะครับเล่นกีฬาเนี่ย
น่าจะได้รับการส่งเสริมนะครับให้ไปเป็นทีมชาติในอนาคต
เราก็เลยมา เปิด ในการที่จะให้สอนทักษะเด็กและก็รวมทั้งมากระตุ้นมาสร้างแรงบันดาลใจ
โดยให้นักกีฬารุ่นพี่ๆนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงเนี่ยได้มามีส่วนสำคัญในการที่จะให้เด็กๆได้รู้สึกเออเขามีความฮึกเหิมที่อยากจะเล่นกีฬาวอลเลย์บอล
แล้วก็อยากจะเติบโตขึ้นเป็นทีมชาติเหมือนกับพี่เขานะครับ
เสิร์ฟการเซตการตบบอลแล้วก็การรับบอลค่ะ